มอยกับพี่สาวดิฉันนิดนึงนะคะพี่เจนเน็ตเขียวแล้วกันค่ะ
ตอนนี้งานรุมเวอร์นะคะแล้วมีละครนะป้อนแบบไม่หยุดเลย
ทำไมถึงปังขนาดนี้ปังจังเลยไปถามเคล็ดลับนิดนึงกันละกันนะคะพี่
พี่ไปไหว้ที่ไหนมาเหรอเออนะคะ
เพิ่งปิดกล้องทางวิกอโศกไปแมพเลยถัดมาอีกวัน
นี่พี่เจเน็ตนะคะกระโดดมาเล่นละครเรื่องใหม่กับวิกหมอชิดทันทีเลย
แจ๊กกะรีนของเราเนี่ยเจอตัวเป็นรีบคว้ามาอัปเดตนิดหนึ่งก็แล้วกัน
พี่เจเน็ตจ๋าบอกเนี่ยเงินได้มาทั้งหมดนะ
ก็รีบเอามาลงทุนต่อร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีทำเพลงก็มีนะคะ
ไว้ทำไร่ทำนาค่ะยามแก่เท่าก็อยู่กับสามีสองคนนะคุณผู้ชม
ว่าแต่ปีนี้พี่เจเน็ตเขียวมีละครกี่เรื่องแล้วคะเนี่ยตอบหน่อยค่ะ
ปีนี้หลายเรื่องมากค่ะปีนี้เยอะเยอะนะคะจำไม่ได้จำด้วย
ใช้เงินเขาหมดแล้วอะเลยไม่จำ

แล้วพี่ก็จะมาทำไร่ตรงตรง อายุทยาด้วยค่ะนิดนึง

ตอนนี้ก็ก่อทำเป็นบ้านน็อกดาวน์ลง
เพื่อจะปลูกปลูกผักปลูกต้นไม้
แล้วก็เนี่ยการเกษตรที่เราชอบล่ะค่ะ

เจนเน็ตเขียวนะคะก็ยังทำอย่างต่อเนื่องเลย
ทั้งไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ไปลงหน้าหน้าทองเสริมความปัง
พี่เจเน็ตเขียวยึดคตินะที่ว่า
ให้เร่งทำดีเยอะเป็นการดึงบุญเก่า
ชะล้างกรรมที่มันเกิดขึ้นแต่ชาติปางก่อน
แล้วเราต้องทำอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
เพื่อจะได้มีแต้มบุญสะสมกันไป
ส่งเสริมพลังใจให้ทำบุญต่อกันไปคุณผู้ชมค่ะ
ไปฟังเสียงจ้า แต่ต้องบอกว่าตั้งแต่พี่มู
ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรพี่ก็ดีขึ้น ก๋วยเตี๋ยวก็ดีขึ้น ทุกคนให้ความสนใจทุกคนมาถ่าย พี่เชื่อไหมคะว่ามันมา

นี่ไงเรื่องกรรมมีทุกคน

ต้องทำความดีสะสมแต้มบุญเยอะ
นอนแล้วก็สวดมนต์ทานน้ำ
ตื่นเช้ามาสวยเลย

คุณจะบอกว่าคุณขวัญบาปหนาหรือว่าคุณขวัญยังสวยไม่พอ
ท่าทางท่าทางจะบาปหนาคุณผู้ชม